เมาเหล้ามาจากงานหมอลำในหมู่บ้าน

มาขอเงินนางบุญสวยนางบุญสวยนี่เป็นแม่
แม่ไม่ให้ค่ะทะเลาะกันวุ่นวายเลยนะคะ
เสียงดังเลยเพราะว่ามาขอเงินไปซื้อเหล้า

ลูกคนนี้ไม่พอใจไล่ตีแม่ก่อน

แม่ก็วิ่งหนีทันหลังจากนั้นเห็นคุณยายอยู่ในบ้าน

คุณยายวิ่งหนีออกจากบ้านไม่ได้ช่วงนั้นเนี่ยนะคะ
แต่ก็ถูกตีและสุดท้ายคุณยายบอกมันเจ็บมาก
ก็ต้องหนีแล้วล่ะคุณยายก็พยายามค่ะตะเกียกตะกายออกจากบ้าน
เพราะจะต้องไปขอความช่วยเหลือแต่หลานชายคนนี้ตามมาทัน
และใช้ไม้ไผ่ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยยาวประมาณหนึ่งเมตร

คุณยายคุณยายก็เลยใช้แขนขวารับไว้เท่านั้นแหละค่ะ
แขนโดนตีจนหักเลยนะคะ
แขนขวาคุณยายหักเลยนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็น
หลังจากนั้นค่ะตีซ้ำอีกเข้าที่หน้าเลยค่ะทีนี้
คุณยายจมูกหักฟันหักเบ้าตาซ้ายร้าว
บวมปิดแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ตอนนั้นเนี่ยนะคะหลานชายเทวดาคนนี้
อาการคลุ้มคลั่งอย่างหนักเลย
ใช้ไม้ที่อยู่ในมือเนี่ยแกว่งไปแกว่งมา
ชาวบ้านได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายออกมามุงดู
พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือคุณยายเหมือนกันนะคะ
แต่เห็นหลานเทวดาคนนี้คลุ้มคลั่ง
ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
แต่ว่าสรุปสุดท้ายนะคะหลานชายคนนี้เดินเข้าบ้านไป
คนก็เลยพาคุณยายไปส่งโรงพยาบาล
ฟังเสียงหลานสาวที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์หน่อยค่ะ
คือเขาเคยไปหาหนูหลายครั้งแล้ว
คือบอกว่าหลานเขาจะฆ่า
คือเขาไม่มีสติควบคุมตัวเองแล้ว
คือเขาจะเป็นประสาทร้อนเขาจะเห็นแม่เห็นยายเนี่ย
เป็นเป็นสัตว์อย่างอื่นแล้วเป็นพญานาคเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาเมามาเขาจะไม่รู้สติตัวเอง
แต่แม่ก็อยากจะไปรักษานะ
แต่แม่ไม่รู้ว่าจะพาลูกไปยังไง
เขาเคยจะเผาบ้านครั้งหนึ่งยายก็เคยไปหาหนูอยู่
ไปขออาศัยอยู่เขาก็ตามไป
เขาก็จะไปเผาบ้านหนูเหมือนกันหนูก็ไม่กล้าเนอะค่ะลูกหนูก็สามคน
หลังจากหลานเทวดาคนนี้เข้าบ้านไปค่ะถามว่าจบแค่นั้นเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านบอกเปล่าค่ะนายประสิทธิ์แสงเผ่น

ไปทั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านไปเกลี้ยกล่อม
หลานเทวดาคนนี้วางอาวุธซึ่งก็คือไม้ไผ่นั่นแหละ
แล้วก็รวบตัวส่งตำรวจนี่นะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาค่ะทำร้ายร่างกายบุพการี
และตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายเจอด้วยค่ะ
ปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะเตรียมนำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดยะโสธรนะคะ
ส่วนอาการของคุณยายตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าต้องอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะคะเพราะว่าสมองบวม
ส่วนนางสาวดวงดาวที่เป็นคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์นะคะ
ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณยายถามว่าคุณยาย
คุณยายยายโกรธไหมโกรธเจ้าวัชระนี่ไหม
เขาบอกไม่โกรธหรอกแต่ตอนนี้กลัว
กลัวว่าถ้ากลับบ้านไปจะถูกหลานทำร้ายร่างกายอีกนะคะ
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาตัวเขาไปบำบัดหน่อยค่ะ